เห็นพื้นถนนไหมคะ เห็นพื้นถนนไหม ยังเปียกอยู่เลยอะ มันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมอะ ฝน
แล้วเห็นไหมคะไอ้ที่ปัดน้ำฝนยังปัดอยู่เลย
นี่กล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่เขาขับอยู่ตรงนั้นนะ
เห็นไหมจะแซงรถบรรทุกแล้วเป็นไงชัวอัพ
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้ากลางถนนแบบนั้น
นะคะนอกจากจะต้องซ่อมรถตัวเองแล้วนู่น

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณโค้งห้วยหินฝนตำบลอินทขิน

แล้วเห็นไหมคะรถพังยับแบบนี้
รถกระบะคันนี้มาด้วยกันสามคน
คาดว่าน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกัน
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเด็กหนึ่งคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้นแต่เคราะห์ดีมาก

คนที่ขับรถขับราในขณะที่ฝนตกนะคะ
โดยเฉพาะถนนเส้นทางเชียงใหม่ฝาง

ใครเคยไปฉันเคยไปโค้งเยอะมากนะคะ
ลักษณะเป็นโค้งเทด้วยนะคะ
ยิ่งอันตรายเพราะฉะนั้นฝนตกยิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ ใช่ครับ